แล้วมีพี่ยามเขาเห็นเหตุการณ์พอดีต้องเป่านกหวีดไล่นะคะกลุ่มผู้ก่อเหตุถึงจะไป
แล้วมันมีภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยในนาทีก่อเหตุนะคะ

ส่วนตัวคนเจ็บเนี่ยห่างไปสองร้อยเมตรชื่อนายนัทธนนท์อายุยี่สิบสองปี
โดนแทงเข้าที่ตัวสองแผลนะคะก็นอนรอความช่วยเหลืออยู่ที่หน้ากรมอุตุนิยมวิทยา
พอไปดูวงจรปิดไล่ย้อนดูนะคะนาทีที่คนเจ็บเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มา
นี่ค่ะที่เราวงสีแดงไว้แล้วปรากฏว่ามีกลุ่มผู้ก่อเหตุ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาสามคันนะคะสองคันเนี่ยขี่นำไปแต่มันมีคันสุดท้ายเนี่ย
หน้าคนเจ็บจนรถล้มหลังจากนั้นแหมมันจะติดมุมนิดนึงนะคะ
แต่หลังจากนั้นจะเริ่มเห็นคนเจ็บวิ่งค่ะนี่คุณผู้ชมลองดูนะคะ
คนเจ็บคือเหมือนวิ่งหนีตายแล้วคนก่อเหตุก็วิ่งไล่ตามค่ะ
นี่เห็นไหมคะวิ่งมาแล้วเนี่ยคนเจ็บคือวิ่งหนีคนก่อเหตุก็วิ่งไล่ตามนะคะ
เบื้องต้นภาพอาจจะไม่ค่อยชัดแต่พอซูมดูจริงแล้วเนี่ย
เห็นลักษณะเหมือนเขาเหน็บอาวุธหรือว่าจับจับอาวุธที่เอวด้วยเห็นไหมคะ
มือเขาจะอยู่แถวแถวเอว ทีนี้สักพักหนึ่งผ่านไปก็จะเห็นคนเจ็บเนี่ย
วิ่งหนีกลุ่มคนก่อเหตุย้อนกลับมาทางเดิมอีกค่ะ
นี่วิ่งย้อนกลับมาแล้วมันจะมีจังหวะหนึ่งที่คนเจ็บเขาชะงักไม่แน่ใจว่าชะงักอะไร
แต่จังหวะนั้นแหละค่ะเขาโดนแทง แต่โดนแทงแล้วเขาก็ยังวิ่งหนีต่อนะ ครับ
แล้วก็คงจะโดนแทงซ้ำอีกอะค่ะจนกระทั่งคนก่อเหตุแทงไปเสร็จแล้วเนี่ย
ก็วิ่งกลับมาทางเดิมจังหวะที่คนก่อเหตุวิ่งกลับมาจะเห็นมีดเลยเห็นไหมคะเนี่ย
สะท้อนแสงไฟชัดเจนเลยว่าสองคนนี้มีมีดยาวอยู่ในมือก่อนที่จะขึ้นมอเตอร์ไซค์แล้วก็ขี่รถเหนียไป
สรุปคือมากันเนี่ยสามคันรวมแล้วสี่คนหนีไปทางสี่แยกบางนานะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐเราลงพื้นที่เมื่อเช้าค่ะเพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเที่ยงคืน
ไปดูที่หน้าประตูกรมอุตุนะคะยังมีรอยคราบเลือดอยู่ที่พื้นฟุตปาดอยู่เลย
ได้คุยกับพี่จำปีค่ะพี่เขาเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัย
แล้วก็เป็นคนช่วยนายนัทธนนท์คนเจ็บเอาไว้

สักเที่ยงคืนเนี่ยเขาเข้ากะอยู่พอดี
ก็เห็นกลุ่มวัยรุ่นไปรุมทำร้ายร่างกายคนเจ็บ
แล้วคนเจ็บก็วิ่งหนีมาจากบริษัทฝั่งตรงข้าม
วิ่งมาขอความช่วยเหลือกับเขานี่แหละบอกพี่พี่ช่วยผมด้วย
ตอนนั้นเห็นคนก่อเหตุสองคนวิ่งไล่ตามมา
เขาก็เลยเอานกหวีดที่เขาพกเป็นประจำที่คออยู่แล้วค่ะ
ปรี๊ดเลยส่งเสียงเตือนกลุ่มผู้ก่อเหตุ
ทำให้กลุ่มผู้ก่อเหตุชะงักแล้วก็เดินกลับไป
แต่มีการตะโกนทิ้งท้ายนะคะ
บอกเฮ้ย ฝากไว้ก่อนนะ

สำหรับรถมอเตอร์ไซค์ของคนเจ็บก็ล้มอยู่ที่ถนนฝั่งตรงข้ามนะคะ
เขาก็เลยประสานงานไปที่เจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็กู้ภัย

ซึ่งตอนนั้นคนเจ็บก็ยังมีสติสามารถพูดคุยได้
ทีนี้สำหรับกลุ่มคนก่อเหตุมันอยู่ฝั่งตรงข้ามอะค่ะ
เขาบอกว่ามันก็มืดด้วยก็เลยไม่เห็นรูปภัณฑ์สันธารที่ชัดเจนค่ะ มันไกลนะครับเพราะผมมองไปจากที่ข้างในนะครับผมนั่งข้างในแล้วผมมองไปเห็นผม

กล้องวงจรปิดเพื่อล่าตัวคนก่อเหตุนะคะ ซึ่งช่วงเกิดเหตุเนี่ย
พนักงานสอบสวนลงพื้นที่แล้วก็นำตัวนายนัทธนนท์คนเจ็บส่งโรงพยาบาลแล้ว
แล้วคนเจ็บก็ถูกส่งต่อไปที่โรงพยาบาลจุฬารัตน์เก้าเบื้องต้นอาการปลอดภัยแล้วค่ะ
แต่ตอนนี้ครอบครัวของคนเจ็บเองก็ยังไม่ได้มีใครมาแจ้งความนะคะก็เดี๋ยวรอผู้บาดเจ็บอาการดีขึ้นก่อน
จะได้ไปสอบปากคำกันอีกครั้งหนึ่งจะได้รู้ว่าเอ๊ะคนก่อเหตุ
นี่เป็นคู่อริเป็นคู่กรณีหรืออะไรยังไงจะได้มีเบาะแสเพิ่มขึ้นค่ะ